วันนี้รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติค่ะตั้งโต๊ะแถลงข่าว
ร่วมกับผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคห้าเลยนะคะ
สามารถจับกลุ่มยาเสพติดล็อตใหญ่ได้
มูลค่าของกลางเกือบพันล้านบาทค่ะ
ของกลางก็หลากหลายรายการ
พลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรคารรอง
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพร้อมด้วยพลตำรวจโทพูนทรัพย์
ประเสริฐศักดิ์ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคห้า
วันนี้ก็ร่วมกันแถลงข่าวจับแก๊งค้ายาเสพติด
ได้ผู้ต้องหาเป็นชาวเขาเผ่าม้งจำนวนสามคน
พร้อมกับของกลางเป็นยาบ้าหนึ่งล้านเม็ดเฮโรอีนหนึ่งร้อยหกสิบห้ากิโลกรัม
ไอซ์ แปดสิบเก้า กิโลกรัม รวมถึงอื่นๆอีกหลากหลายรายการค่ะ
ทั้งหมดถูกจับกุมได้เมื่อช่วงกลางดึกที่ผ่านมา
ขณะที่กำลังขับรถยนต์ขนยาเสพติดมาจากชายแดนประเทศเพื่อนบ้าน
ทางอำเภอแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงรายผ่านด่านตรวจ
ก่อนที่จะขับรถแหกด่านหนีไป ทั้งหมดก็ยอมรับสารภาพนะคะว่า
รับจ้างขนยาเสพติดจากแนวชายแดนได้ค่าจ้างครั้งละ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท
จากการตรวจสอบเนี่ยนะคะยาบ้าพบว่าเป็นของเครือข่าย
พันเอกพันเอกจลอโบ ส่วนเฮโรอีนคาดว่าอาจจะเป็นกลุ่มเดียวกัน
ซึ่งแพ็คอัดเม็ดมายังเป็นอย่างดี น่าจะเตรียมส่งออกไปยังต่างประเทศ
โดยมูลค่ายาเสพติดล็อตนี้เกือบ หนึ่งพัน ล้านบาท
เจ้าหน้าที่บอกว่าก็เตรียมที่จะขยายผลจับกุมเครือข่ายเหล่านี้ต่อไปด้วยค่ะ
ด้านพลตำรวจโทจตุพลปานรักษา
ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคสี่แถลงผลการตรวจยึดยาไอซ์น้ำหนัก แปดสิบห้าจุดเก้าแปด กิโลกรัม
หลังตำรวจภูทรหอคำจังหวัดบึงกาฬ
จับกลุ่มนายเฉวยชดาพร้อมของกลางยาไอซ์ สามสิบสี่ กิโลกรัม
แล้วก็พอขยายผลนะคะก็พบว่ามียาไอซ์จำนวนนี้
ซุกซ่อนห่างจากบ้านผู้ต้องหาประมาณสามกิโล
ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคสี่บอกว่ายาไอซ์ล็อตนี้
เชื่อมโยงกับเครือข่ายของนายไซสนะหรือไม่
เจ้าที่กำลังเร่งสืบสวนสอบสวนหาข้อมูลอยู่ค่ะ
ตอนนี้ได้มีการประสานทางปปสทางปปงด้วยนะคะ
ทำการยึดทรัพย์กลุ่มขบวนการค้ายาเสพติดในพื้นที่ภาคอีสานให้หมด
พร้อมจัดกำลังประจำในพื้นที่เสี่ยง
ตลอดแนวลำน้ำโขงในเขตจังหวัดบึงกาล

เพื่อสกัดจับกลุ่มกลุ่มขบวนการค้ายาเสพติดข้ามชาติ
ลักลอบนำเข้าไทยอย่างเข้มงวด